พาไปดูบ้านนี้ก็น่ารักแล้วก็มีคอนเทนต์ติดตามไม่แพ้กัน

ล่าสุดเมื่อวานนี้วันเกิดพี่แมททิว
เขาก็แบบเออมีการโพสต์คลิปถึงกันสักหน่อย

ปกติบ้านเนี้ยเขาก็จะมีความน่ารัก

เขียนถึงคุณสามีไว้สักนิดหนึ่งนะฮะ
เป็นการอวยพรวันเกิดเธอบอกว่า
นี่คือมุมมองผ่านเลนส์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นภรรยานะฮะ
ฉันรักมาตั้งแต่อายุสิบแปดปีแล้วเออ
รักคุณเสมอ ปีนี้อายุ อายุ สี่สิบสาม ปีแล้ว
แต่ว่ายังดูหนุ่มแล้วก็ไม่เคยลดความเซ็กซี่ลงเลยนะฮะ
ถามกลับสามีด้วยว่ารักแหละดูออกไหมอะ
ขนาดนี้ดูออกไหมล่ะ ดูออกค่ะแต่อยากจะบอกคุณผู้ชมมากเลยนะ
ตอนน้องนัทอ่านข่าวนี้ประหนึ่งว่าตัวเองเป็นคุณลีเดีย
อยากเป็น เออ นะฮะ แล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยบอกว่า สี่สิบสาม ยังแจ๋ว
แล้วก็บอกว่าพี่แมทเนี่ยหล่อที่สุดเลย
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่แมทคุณพ่อและก็สามีที่ดีที่สุดของลูกๆ

การโพสต์แคปชั่นน่ารักแล้วก็ซึ้งแบบนี้

คุณลิเดียเนี่ยโพสต์คลิปนี้ไว้ความยาวเนี่ยสามนาทีกว่าเลยนะ
ที่กำลังเล่นกับลูกทั้งสองคนนะฮะ

ตอนอยู่ที่บ้านก็มีตอนไปทำงานก็มี

แต่ว่าช่วงท้ายคลิปบอกเลยว่ามีกรี๊ด
เพราะว่าคุณลีเดียเนี่ยเขารวมโมเมนต์หวาน
แต่ละช็อตนะบอกเลยว่าจิกหมอนแน่นอนอะดูจ้ะ
เฮ้ยเอาจริงดูคลิปดารามาหลายคู่

นี่จิกตัวเองไว้อยู่เพราะว่าฟินมาก

เอาเป็นว่าเป็นคู่นึงน่ารักมาก

ดูออกค่ะรักกันทั้งคู่แล้วก็ถ้ารักกันขนาดนี้
เผลออาจจะมีเบบีคนที่สามนะ